คุณผู้ชมครับจากคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีแดง

เป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลด้วย
และตำรวจก็ต้องตามหาตัว

และออกหมายจับพยายามฆ่าด้วยนะครับ
ซึ่งผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ก็คือ

หรือว่าเอ๋ตอนนี้รับฉายาเป็น
เอ๋เสื้อแดงนะอายุสามสิบแปดปี

หน่ำตีนายชัชวานหรือว่าโอด

เลือดท่วมและสลบคาที่

คราวนี้พอถูกออกหมายจับ

เดินทางมามอบตัวกับตำรวจ

นายโอดจริงแต่เขาไม่ได้พยายามฆ่า

ในวันเกิดเหตุเนี่ยคือตัวนายเอ๋เนี่ย
ทวงเงินค่าจ้าง หนึ่งพัน บาท

ให้นายเอ๋ตามรถจักรยานยนต์

จนกระทั่งนายเอ๋ทำภารกิจลุล่วงนะ

บาทไปซื้อเหล้ามากินด้วยกันซะงั้น
นายเอกับนายโอดเนี่ยนะ และนายเอ๋เนี่ยพาเพื่อนสาวมานั่งดื่มเหล้าด้วย
สรุปว่าในวงเล่ามีสามคนคือนายเอเสื้อแดงคนที่ก่อเหตุ
เพื่อนสาวของนายเอแล้วก็นายโอด แต่พอนายโอดเนี่ยเมาได้ที่
นายโอดมาลวนลามล้วงนู่นล้วงนี่เพื่อนสาวของนายเอ
นายเอ๋ไม่พอใจห้ามปรามนายโอดแล้วถูกนายโอดด่าพ่อ
ล่อแม่ด่าบุพการีนะฮะด้วยความโมโหครับนายเอเสื้อแดง
จึงใช้สนับมือต่อยเข้าหน้าของนายโอดจนเป็นแผลชะกัน
แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ไม้ฟาดนายโอดไปสองครั้ง
สลบตามที่เห็นในคลิปตำรวจสอบสวนเสร็จ
จึงนำตัวนายเอเสื้อแดงเข้าห้องขัง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ